พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งวางรากฐานให้กับกีฬาแบตมินตันของไทย
และพระราชทานทุนการศึกษานะครับให้กับนักกีฬาแบตมินตัน
ในการไปศึกษาเทคนิคเพิ่มเติมในต่างประเทศครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของวงการกีฬาแบตมินตันของไทย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
คือกษัตริย์ผู้ทรงริเริ่มวางรากฐานกีฬาแบดมินตันในประเทศไทย
หลังพระองค์มีพระราชดำริว่า
แบตมินตันเป็นกีฬาที่ชาวไทยสามารถก้าวไปสู่ระดับโลกได้
เพราะไม่เสียเปรียบทางด้านรูปร่างและพละกำลัง
หลวงรัชกาลที่เก้าจึงทรงให้ความสำคัญกับกีฬาชนิดนี้

ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มิสเตอร์ว่องเปงซุน
แชมป์โลกแบดมินตันชายเดี่ยวชาวสิงคโปร์
ร่วมถวายคำแนะนำการเล่นและร่วมเล่นแบตมินตันกับพระองค์
ทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นให้วงการแบดมินตันไทยก้าวไกลสู่ระดับโลก
อกจากนี้พระองค์ยังทรงติดตามและทอดพระเนธการแข่งขันอยู่เสมอ
พร้อมทั้งพระราชทานคำแนะนำนักแบดมินตันไทยจนเก็บชัยชนะได้บนเวทีโลก
พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงโปรดชนิดหนึ่งค่ะแล้วก็ทรงเล่นเป็นการ ส่วนพระองค์ด้วย
เมื่อครั้งยังทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
นอกจากจะทรงเล่นกีฬาแบดมินตันแล้วยังทรงให้ความสนใจ เอาใจใส่
แล้วก็ทรงติดตามผลการแข่งขันของนักกีฬาแบดมินตันไทยมา โดยตลอดค่ะ
ทรงสามารถวิเคราะห์แล้วก็ วิจารณ์ สามารถทรงสามารถวิจารณ์การเล่นของนักกีฬาแบดมินตัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังทรงสนับสนุนนักกีฬาที่ทำผลงานได้ดีให้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง
โดยได้พระราชทานทุนการศึกษาให้นายเจริญวัฒ
นสิน นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย
ศึกษาเทคนิคเพิ่มเติมที่ประเทศอังกฤษ
นับเป็นการยกระดับวงการแบดมินตันไทยอีกหนึ่งขั้น
ในช่วงที่เรากำลังบุกเบิกนะฮะ
การแข่งขันของพวกเราทุกนัดเลยไม่เคยขาดเลย เป็นการพระราชทาน
กำลังใจให้แก่พวกเราอย่างมหาศาล
ไอ้ที่แบดมินตันไทยเราได้ดีมาทุกวันนี้
ก็เพราะพระองค์ท่าน อันนี้ไม่ใช่เป็นผมกล่าวอย่างเดียวนะฮะ
สื่อต่างประเทศนะไม่ว่าที่มาเลเซียหรืออินโดนีเซียต่างก็

ฉะนั้นในยุคที่เราบุกเบิกเรื่องทอมัสคัพเนี่ย
ที่มาเลเซียเขาบอกว่า
สยามเนี่ยมีอาวุธลับของแบดมินตัน
นะคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
ซึ่งพระราชทานการสนับสนุน
จนกระทั่งทำให้กีฬาแบดมินตันของไทย
สามารถก้าวถึงระดับโลกได้ครับ

ที่จะทรงพัฒนากีฬาแบตมินตันไทย

ทำให้นักแบตมินตันไทยทุกยุคทุกสมัย
น้อมนำพระราชปณิธานมาใช้เป็นแรงผลักดัน
ของการฝึกฝนและพัฒนา
ปัจจุบันประเทศไทยมีนักแบตมินตันไทย
ที่จารึกผลงานในระดับโลกมากมาย
อาทิสุจิตราเอกมงคลภัยศาล
นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวที่ก้าวมาเป็นมือสี่ของโลก

นักแบดมินตันชายเดี่ยวอันดับสี่โอลิมปิกเกม
ณกรุงเอเทนประเทศกรีซ

จารึกผลงานคว้าแชมป์โลกในประเภทหญิงเดี่ยวสองสมัย
และเป็นนักแบดมินตันหญิงคนแรกของโลก
ที่คว้าแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์สามรายการติดต่อกัน

ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ผ่านมา
ผมพูดได้เต็มปากเลยครับ พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านไม่ไม่เคยละทิ้งวงการแบดมินตัน
ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้พระราชทานทุนส่วนพระองค์
ให้ผมได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
ได้พระราชทานพระบรมราโชวาท
บอกว่าให้ไปศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของเขา
แล้วกลับมาปรับปรุงชีวิตของตัวเอง
ซึ่งอันนี้ผมก็ รับใส่เกล้าใส่กระหม่อมนะฮะ
เราดำรงชีวิตมาโดยตลอด
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเอาพระทัยใส่
และทรงพัฒนากีฬาแบตมินตันไทย
ปัจจุบันก้าวสู่ระดับชั้นนำของโลกไม่น้อยหน้าชาติใดเลย